คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ผู้กำกับมือทองนะคะสำหรับ พี่ธงชัยประสงค์สันติคือเขาเนี่ยเป็นผู้จัดมือทองเป็นผู้กำกับมือทอง ของวิกหมอชิตอยู่มานานแล้วถึงสิบห้าปีนะ คะ ใช่แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยมี ข่าวว่าเตรียมจะไปซบช่องฝั่งอโศก วันนี้ค่ะพี่ธงชัยและพี่เก๋มณีรัตน์ภรรยา ตัดสินใจแถลอืม ค่ะอืมโอ้โฮ นาน มากเลยเนาะ เออค่ะ อา อืมงข่าวถึงเรื่องนี้ ชัดเจนค่ะว่าค่ายพอดีคำกำลังจะไปร่วมงานกับทางช่องวันสามสิบเอ็ดจริง และ ได้มีการพูดคุยกับทางช่องเจ็ดมา ค่ะ โอ้โ ฮ
เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว โดยให้เหตุผลหลักๆไว้สองข้อนะคะ อย่างแรกเลยก็คือตั้งใจให้ลูกชายเข้ามาดูแลการผลิตแทน ส่วนอีก เรื่องหนึ่งก็คือตัว เองเนี่ยอยากจะลดบทบาทจากงานละคร และต้องการไปโฟกัสการผลิตภาพยนตร์มากขึ้น ถูกต้องค่ะ ทั้งนี้เจ้าตัวเข้าใจกระแสทางลบ จากแฟนคค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อืมก็คือทำหนัง ค่ะ อืมค่ะ ลับช่องเจ็ดเป็นอย่างดีนะ ก่อนจะยืนยัน
การย้ายบ้านครั้งนี้จบลงด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอื่นๆแน่นอนค่ะ คนรุ่นใหม่เขาเขามีมุมมองที่แข็งแรงกว่าเรา

เราก็เลยต้องการที่จะขยับขยายนะครับ

จริงก็วางรากฐานให้ลูกพูดตรงเลยนะ
คือพูดง่ายว่าเราไม่ได้ครบซ้อน

เราค่อยก้าวออกมาแล้วก็มาทำงานอีกที่หนึ่ง
และอีกที่หนึ่งเราก็เป็นฝ่ายที่เข้าไปหา
แล้วไปพูดคุยไม่มีการซื้อตัวหรือใดทั้งสิ้น
ใจหายไหมใจหายแปลว่าอะไร

ผมมีมากกว่า ผมมีมากกว่าท่านแน่นอน คือเอาจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะ คือก่อนหน้านี้มันก็มีคนในโซเชียลเนี่ยเข้ามาด่า ด่า พี่ธงชัยว่า เป็นคนเนรคุณอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้ใช่ พี่ธงชัย เองก็ยอมรับว่าจิตตกเหมือนกันพออ่านแบบ นี้นะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นเองเขาก็ ค่ะอืมค่ะ โอ้เยอะมากอกตัญญู โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ